อีกหนึ่งจังหวัดที่จังหวัดสุรินทร์นะครับคือโอเคล่ะหลายที่เขาก็แจกอาหารฟรีกันนะครับ
แต่ผมจะพาไปที่สุรินเนี่ยไปทานของหวานแสนอร่อยไม่ได้มาแจกฟรีเข้ามาขายแต่ว่าขายในราคาที่ถูกมากๆเลยครับ
นี่ไปที่ร้านนี้เลยครับอยากกินขนมอะไรในรถกระบะคันนี้มีเยอะแยะ
ขนมถังแตกขนมโป๊งเหน่งขนมนางเล็ดและทีเด็ดก็คือ คือขนมเบื้อง
โอ้โห น่าทานทั้งนั้น
ใครผ่านไปผ่านมาบริเวณอ่างลำพอกตำบลกุฎหวายอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
เจอคันนี้รีบแวะซื้อเลยครับแวะ เลยค่ะ
ถุงหนึ่งเท่าไหร่ยี่สิบบาท แถมคนขายอัธยาศัยดี เยี่ยมมาก
ดูสิครับดูจากจำนวนลูกค้าเข้ามากันเยอะ
แล้วติดอกติดใจในรสชาติไม่พอคือพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ใจดีด้วยนะครับ

ก็คือตายุทธ์กับยายรำพึง

ขนมของแกเนี่ยนะเป็นขนมสูตรโบราณ

รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นตารุ่นยาย
แล้วก็มาขายจนถึงปัจจุบันนี้

กี่ปีรู้ไหม สี่สิบปี กี่ปีคะ อุ้ย
สูตรทุกอย่างเนี่ยถือว่าเป็นแบบดั้งเดิมเลยนะครับ
ขายแต่ก่อนยังไงปัจจุบันก็ขายอย่างเดิมนี่แหละ
ปกติจะขายอยู่ตรงตลาดนัดคลองถม
แต่ช่วงนี้โรคระบาดไงโรคโควิดสิบเก้า
ก็ทำให้ตลาดมันปิดไป
เอาปิดไม่เป็นไรคนเรามันต้องรู้จักทำมาหากิน
ก็เอามาขายบนรถกระบะแบบนี้ก็ตะเวนขายไปเรื่อยนะครับ
คือขายแบบนี้เนี่ยอย่างน้อยมันก็ยังพอมีรายได้
ถึงแม้ว่าจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็ยังพอประทังชีวิตอยู่ได้
ไม่ยอมอยู่เฉยยังไงก็ไม่งอมืองอเท้า
ทำเรื่องของอาชีพของเราต่อไปอย่างเต็มที่
จะได้กำไรเท่าไหร่ไม่เป็นไรขอให้ยังพออยู่ได้ก็พอแล้ว
ผมว่านะใครที่สัญจรผ่านไปผ่านมาแถวนั้นอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
แล้วเจอกับรถกระบะคันนี้ไปซื้อเลยครับ

หรือถ้าบางทีอยากกินอยู่สุรินทร์แต่ไม่รู้ ว่าไปขายที่ไหน ทำยังไง มีเบอร์
นี่ไงหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้ว ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สาม สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง นะครับ
นี่ขายมาเป็นรถเลยนะเคลื่อนที่ไปตามที่ต่าง
บางทีเราหาไม่เจอก็โทรหาคุณลุงคุณตาคุณป้าคุณยายได้